คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ต่อไปนี้เกิดขึ้นสักประมาณตีสองได้
ในพื้นที่ของสอนอสำเรตนะฮะมีชายหญิงคู่หนึ่งเขาขี่รถจักรยานยนต์ออกไปทำธุระ
ค่ะ ระหว่างนั้นมีตำรวจตั้งด่านมืดมืดเปลี่ยวๆตอนตีสอง
เขาเห็นแล้วว่าตำรวจเรียกรถคันหน้าเขาก็พยายามเบี่ยงหลบ
เพราะตำรวจไม่ได้เรียกเขา ระหว่างนั้นมีตำรวจอีกสองนายกระโดดถีบรถเขาจนล้ม
โอ้โหรถล้มตัวกระแทกกำแพงแขนขาหักกระโหลกศีรษะเปิด
คำถามคือทำไมใช้วิธีการหยุดรถแบบนี้
ต้องการจะขอความเป็นธรรมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปดูคลิปต้นเรื่องก่อนครับ
ในคลิปอาจจะไม่ค่อยชัดเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วกัน
จะเห็นว่าตำรวจเขาตั้งด่านในซอยอันนี้คือซอยตากศิลปสิบเก้านะฮะ
อยู่ที่เชิงสะพานสาม นะฮะเชิงสะพาน นะฮะตำรวจเขาอยู่ที่บริเวณเชิงสะพานสามนาย
และอีกสองนายอยู่ที่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อรวมเป็นห้านายแล้วก็เห็นไหมฮะ
มันมีการกระโดดถีบรถจักรยานยนต์คันนี้จนล้มแล้วก็มีคนเจ็บนะฮะ
เรื่องนี้ทีมข่าวไปสอบถามตำรวจสนสำเรย์ซึ่งแม่กับญาติคนเจ็บเดินทางไป
ต้องการจะเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกนะฮะ
เดินทางไปหาผู้กำกับสอนอสำเรตทีมข่าวไปถามนายสมชาย
ซึ่งเป็นน้าคนเจ็บ สมชายเล่าแบบนี้บอกว่าวันที่เกิดเหตุประมาณตีสอง
หลานสาวชื่อกวางขอยืมรถจักรยานยนต์ไปทำธุระจากนั้นไม่นานครับ
มีคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างที่รู้จักกันเนี่ยเห็นเหตุการณ์
ก็มาบอกว่าหลานสาวประสบอุบัติเหตุอยู่ที่บริเวณหน้าวัดสุทธามรามซอยตากสินสิบเก้า
ก็รีบไปดูเห็นหลานสาวเจ็บแล้วนะฮะเพื่อนชายก็บาดเจ็บ
โดยตอนนั้นหลานสาวยังคงมีสติแล้วก็เล่าให้ฟังแบบนี้เขาบอกว่า
มีตำรวจสี่นายยืนดักรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยเพื่อขอตรวจค้นบางสิ่งบางอย่าง
อยู่ในจุดเกิดเหตุมันก็มืดเนอะตีสองไม่มีแสงสว่าง
คำถามคือทำไมตำรวจต้องไปตั้งด่านตอนตีสองแบบมืดมืดระหว่างนั้น
นางสาวกวางเห็นแล้วตำรวจดักรถอยู่ข้างหน้าสองคันนะฮะ
หลานสาวเป็นคนซ้อนมากับเพื่อนชายชื่อว่าในบอยนามสมมุติเป็นคนขี่
ก็เลยพยายามเบี่ยงออกไปเพราะว่าไม่ได้ถูกเรียกสองคันหน้าโดนเรียก
แต่ทันใดนั้นฮะตำรวจไปขวางแล้วก็กระโดดถีบ
แต่ถีบที่สะโพกด้านซ้ายของหลานสาวคือกวางจนรถล้ม
น้ำรถล้มเสร็จปุ๊บก็บาดเจ็บสิคุณผู้ชมรถคว่ำไปเลยครับ
นะฮะพอเขาถามถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับตำรวจ
ตำรวจเขาบอกว่ารถล้มเฉยเฉยไม่มีอะไรค่ะ
แล้วก็ปล่อยรถคันอื่นไปครับปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
ซึ่งเขาไม่เข้าใจว่าทำไมตำรวจต้องใช้วิธีการกระโดดถีบเพื่อหยุดรถแบบนี้
คือเขามั่นใจแน่ว่าหลานสาวเขาไม่หลบหนีหรอกแล้วก็ไม่มีอะไรให้ตรวจแน่
จึงอยากให้ตำรวจเนี่ยรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ทีนี้แม่ของคนเจ็บแม่ของกวางชื่อว่านางรังสิยานะ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าลูกสาวกับผู้ชายเป็นเพื่อนกันเนี่ยมาด้วยกัน
ไม่เคยมีพฤติกรรมกับเรื่องของยาเสพติดแต่คิดว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุแน่นอนนะครับ
คือมีการก็คือ คนที่ขับคือเป็นใครอันนี้หนูไม่รู้ว่าว่าเขาซ้อนใครไปนะคะ
ก็คือแต่ที่หนูรู้แต่คือที่หนูรู้ก็คือว่าพี่สาวหนูเนี่ยคือซ้อนมอไซค์ไปแล้วประสบอุบัติเหตุเฉย
ตอนนี้ก็คืออาการก็คืออาการเบื้องต้นก็คือตอนนี้คือขาหักแล้วก็แล้วก็ตรงตรงหน้าผากอะค่ะเป็นแผล
ก็คือแต่ว่าเบื้องลึกก็คือว่าเป็นขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยคือคือเรายังไม่ได้รู้ขนาดนั้น
เพราะว่าคือเขาเขายังไม่ได้ยังไม่ได้ให้ยังไม่ได้เข้าเยี่ยมเพราะว่าคือ
ลูกสาวมีพฤติกรรมขอโทษนะฮะเสพยาเสพติดหรือว่ายุ่งเกี่ยวกับอะไรอย่างนี้มีไหม ไม่

แปลว่าไม่มีเหตุที่จะต้องขับรถหนี ครับ ใช่
เสียงที่ปล่อยนี่เป็นญาตินะน่าจะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเป็นน้องสาว
ฝั่งขวานี่เป็นแม่ของคนเจ็บนะฮะเบื้องต้นเห็นบอกว่าแผลก็ไม่ได้ถึงขั้นกับกระโหลกเปิดนะ
อาจจะมีหน้าผากทะลงถลอกกันไปแต่ไม่รู้ว่าหนักขนาดไหนนะ

เรื่องนี้นี่พันธุ์ตำรวจเอกฉัฐกิจพดุงจันทนัยผู้กำกับสนสำเรย์เนี่ย
ก็ให้ข้อมูลนะคะบอกว่าตำรวจเนี่ยลงพื้นที่ไปไปตรวจพื้นที่ลับตาคน
หรือว่าพื้นที่สุ่มเสี่ยงในชุมชนตามปกติเลย
แล้วไอ้ที่มันเกิดขึ้นคุณทัศนัยไม่ใช่การตั้งด่านด้วยไง
ระหว่างนั้นมีรถต้องสงสัยขี่มา

แต่อีกฝ่ายนึงเร่งเครื่องพยายามจะหนี

เดี๋ยวผมขอเวลาตรวจสอบกล้องวงจรปิดก่อน
แล้วผู้กำกับก็ยืนยันนะคะว่าเรื่องนี้จะต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แต่ว่าเบื้องต้นก็ได้ไปพูดคุยกับญาติของฝั่งคนเจ็บ
ไกล่เกลี่ยกันแล้วถ้าเกิดว่าญาติไม่ได้ติดใจ
อืมตำรวจบอกไม่ได้ถีบเนอะ
ตอนนี้เนี่ยคือยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
อยู่ที่โรงพยาบาลบางมดนะฮะอาการก็ยังคงน่าเป็นห่วงนะฮะเพิ่ง
ซึ่งแพทย์ก็ไม่อยากจะให้ใครเข้าไปเยี่ยม
เพราะว่าที่ศีรษะเขามันกระทบกระเทือนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ
ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง

ล่าสุดเนี่ยน้องสาวของคนเจ็บนะฮะออกมาโต้ข่าว
โต้ข่าวที่บอกว่าญาติไม่ติดใจเอาความตำรวจ
อันนี้คือน้องสาวคนเจ็บนะคุณผู้ชมนะชื่อมิ้งนะชื่อมิ้ง
น้องสาวคนเจ็บบอกว่าไม่จริงไม่จริงตามที่ตำรวจบอกว่า
ญาติไม่ติดใจเอาความเพราะตามที่คุยกับตำรวจคือ
ทางญาติต้องการให้ช่วยค่ารักษาพยาบาลให้กับพี่สาวทั้งหมด
เพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะตำรวจเป็นคนทำให้เกิด
ส่วนที่ผู้กำกับสนสำเรย์ให้สัมภาษณ์สื่อว่า
ที่เห็นตำรวจกระโดดถีบด้วย นี่แหละอันนี้แหละจะได้บอกได้ว่าเอ๊ะสุดท้าย

เออท่านภูมิกับอาจจะได้รับรายงานจากผู้ใต้บังคับบัญชาอีกทีหรือเปล่า

แต่ว่าญาติยืนยันว่ามีหลักฐานว่าตำรวจกระโดดถีบจริง

พอดีว่าที่มีข่าวออกไปนะคะว่า
ทางเราเนี่ยทางญาติเนี่ยไม่ไม่ได้ติดใจเอาความหรือว่ายินยอมอะไรอย่างนี้ค่ะคือมัน

เพราะว่าคือตามตามที่เราได้คุยกับตำรวจเนี่ย
ก็คือเราบอกว่าคือจะให้เขาช่วยรักษาค่าพยาบาลให้กับพี่สาวเราทั้งหมดอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวต้องรอตำรวจชี้แจงนะครับว่าสุดท้ายแล้วความจริงเป็นอย่างไร
แล้วก็แน่นอนว่าผู้กำกับก็บอกนะคะว่าเรื่องแบบนี้จะให้ความเป็นธรรมทั้งสอง ฝ่ายด้วย อืม